ฟ้องมีฟ้องอะไรบ้างฮะสรุปท่านท่านหน่อย พี่ทนาย ที่มา ฟ้อง นะครับ วันนี้มามาเพื่อใน ข้อข้อข้อไหนบ้าง ค่ะ มีหลายข้อครับ ทั้งข่มขืนใจ อ่าให้กระทำการ ทั้งกรรโชกทรัพย์ รีดเอาทรัพย์ ดูหมิ่นด้วยการโฆษณา และหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา รวมถึงข้อหาเล็กน้อยอย่างทำให้เดือดร้อนรำคาญเนี่ย อ่ามีข้อ ไหนบ้างฮะ ค่ะ ครับ ครับ ครับ นะ ครับ
ผมก็เอาหมดครับ ประเด็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย ผมขอบอกได้เลยครับว่า เออ
ผมไม่ได้ทำจริงๆแล้วมันคือการเล่นกันครับ
ผมไม่ได้รับรู้เลยครับว่าเขาตั้งท้องมาก่อน อืม
แล้วผมก็ได้มารับรู้อีกทีว่าตอนที่ผมขอยุติความสัมพันธ์กับเขา
คือ เขามาบอกกับผมว่าเขาไปทำแท้งมาเรียบร้อยแล้ว อืม
แต่ว่าถ้าเขาท้องจริงอะอันนี้ผมยอมรับว่าผมก็ขอดูแลลูกในท้องของเขา
ถึงแม้ว่าผมจะเลิกกับเขาแล้วก็ตามหรือว่าผมไม่รักเขาเลยก็ตาม
ความเสียหายอันนี้คือผมก็เอ่อให้ทางทนายได้จัดการเรียบร้อยแล้วครับ
แต่ในเรื่องของความสูญเสียทางจิตใจของผมเอง
ไม่มีใครรู้สึกดีทั้งนั้นแหละถ้าโดนทำลายชีวิตขนาดนี้
แต่ผมก็ยังมีครอบครัวครับที่ให้กำลังใจ
ผมก็ยังมีครอบครัวที่ให้กำลังใจผมครับ
ผมเลยจุดคำว่าเสียใจมามากพอแล้วครับ
มันรู้สึกว่ามันตายทั้งเป็นไหมครับ มัน
ถามว่าตายทั้งเป็นไหมมันไม่ขนาดนั้นครับ
อย่างน้อยผมก็ยังมีครอบครัวของผมอยู่
แล้วก็ยังมีคนที่รักผมอยู่แล้วก็รอผมอยู่อย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าผมต้องก้าวต่อไปให้ได้
จึงไม่คิดว่า ในชีวิตนี้จะต้องมายื่นเอกสารฟ้องใครในชีวิตนะครับก็

แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตผมจริง
ประเด็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย อ่าฮะ
ผมขอบอกได้เลยครับว่าผมไม่ได้ทำ
ผมไม่เคยคิดที่จะทำร้ายร่างกายเขาเลยครับ
เพราะว่าผมไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ถ้าแบบไปถามคนที่ผมโตมาตั้งแต่เด็กอะไร

จริงๆแล้วมันคือการเล่นกันครับ

ผมกับเขาเนี่ยมีพฤติกรรมที่การเล่นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร

แล้วก็ตั้งแต่มามีความสัมพันธ์ด้วยกันแล้วก็

ยกตัวอย่างเช่นคลิปวิดีโอที่มันมีจะมีอยู่คลิปหนึ่งแหละคนคงได้เห็นแล้ว
ที่แบบผมไปสับหลังเขาอย่างเงี้ย

แล้วก็จะมีอีกคลิปวิดีโอหนึ่งที่แบบเขาดึงแขนผมเหมือนจะผลักผมตกตึกอะไรเงี้ย เอ่
อันนั้นก็ถ้าอันนั้นเรียกว่าการทำร้ายร่างกาย
แล้วอันนี้ไม่เข้าข่ายพยายามฆ่าเหรอครับ
แต่มันไม่ใช่ไงมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ตลกดีครับ
ในภาพของเรามันเป็นการเล่นที่รุนแรงเกินไปไหมวิว
ในเรื่องของความรุนแรงนะครับ ผมก็ เอ่อได้รู้มาตลอดว่าถ้าแบบผมเล่นแรงกับเขาเกินไป ผมก็จะขอโทษเขาในวันนั้นเลยครับ ในเรื่องของการคบซ้อน
คือผมไม่ได้คบซ้อนครับคือผมขอยุติความสัมพันธ์กับเขาแล้ว
ในช่วงเวลานั้นหลายครั้งด้วยซ้ำ

แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่า

เพราะว่าผมกลัวเขาจากการข่มขู่ ค่ะ

มันทำให้ผมรู้สึกว่าเขาบอกกับผมมาตลอด
แล้วผมให้ผมเชื่อว่า เขาจะ เปิดโปงทุกอย่าง
ถ้าผมเลิกกับเขาเขาจะบอกทุกคนว่า ผมมาคบกับเขา
แล้วปัญหามันจะตามมาผลกระทบหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง

แล้วผมก็ ไม่สามารถปรึกษากับใครได้เลยในเรื่องแบบนี้ อืม
มันก็ ทำให้ผมตกอยู่ในสภาวะ

ไม่สู้ตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะสู้ตอนไหน
ทรัพย์สินนะครับผมก็ได้คืนไปเรียบร้อย แล้วขึ้นไป

ก็อยู่นะช่วงเวลาที่เขาคืนทรัพย์สินด้วย
ในเรื่องของมูลค่าแล้วก็สิ่งของที่เขาให้มาโดยที่ผมแบบไม่ได้ร้องขออย่างเงี้ย
ก็มีการโอนเงินเข้ามาในบัญชีของผม
แล้วก็มีการให้โอนคืนกลับไป
ซึ่งผมก็โอนคืนกลับไปทุกครั้งนะครับ

ผมคิดว่าเขาน่าจะให้ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร

ผมก็ยังไม่ได้รับหมายหมายสารฟ้องร้องจากเขาเลย
ซึ่งตอนนี้ผมก็ รอรออยู่
ก็รอมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับหมายศาล
ตอนนี้ผมก็รอให้เขามาตอบความจริงอยู่